เอามาคืนเถอะเอามาคืนเถอะ

พูดถึงรถค่ะรถโยกของคนพิการคุณนึกภาพออกใช่ไหม

เป็นรถดัดแปลงมาโดยเฉพาะเลย
ซึ่งพี่คนขายลอตเตอรี่คนนี้นะ
เขาใช้รถคันนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วก็จอดอยู่ตรงจุดเดิมสามปีคุณ
ไม่หายปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมีคนมาเอาไป
แล้วอย่างนี้เขาจะเอารถที่ไหนไปขายลอตเตอรี่คะ
คือเป็นรถที่ใช้ประทังชีวิตด้วยนะ
ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ในการประกอบอาชีพด้วยนะฮะ
ถูกต้องคือเป็นรถสำหรับทำมาหากินเลยนี่แหละ
นี่คือพี่สุภโชคสังสนิทนะคะ
อยู่กับภรรยาค่ะภรรยาคือคุณวันนี้เรืองสกุลนะ
ก็ออกมาร้องกับสื่อเลยเพราะว่ารถสามล้อโยก
คนพิการของสามีเนี่ยโดนขโมยตอนนี้มันเดือดร้อนเหลือเกินค่ะ
เพราะว่าไม่มีรถที่จะไปขายลอตเตอรี่แล้ว
โดยภรรยาของพี่สุภโชคเนี่ยนะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเธอเนี่ยมีอาชีพรับจ้างสามีเมื่อเก้าปีที่แล้ว
เคยประสบอุบัติเหตุ สมองได้รับความกระทบกระเทือนก็กลายเป็นคนพิการ ต้องนั่งรถเข็น
จะเดินทางไปไหนเนี่ยต้องเป็นรถโยกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาขายลอตเตอรี่อยู่ที่อำเภอนางรองปกติเนี่ยนะ จะเอารถโยกคนพิการเนี่ยจอดเอาไว้ที่อาคารสาธารณะเป็นประจำเลยตอนเย็น
แล้วเวลาจอดเนี่ยนะจะเอาโซ่มาคล้องมาล็อกเอาไว้ด้วย
แล้วตัวภรรยาเนี่ยนะคะคุณพี่วันนี้เนี่ยจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
มารับสามีกลับบ้านก็บ้านอยู่ห่างจากที่จอดรถเนี่ยประมาณสิบห้ากิโล
ทำแบบนี้มาสามปีแล้วรถไม่เคยหาย
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยเอ้า รถของสามีมันหายไปไหนอะ
ตัวของพี่วันนี้มองโดยรอบแล้วหาไม่เจอ
รถสามีหายไปไหนยังคิดอยู่เลยว่าจะมีคนแกล้งหรือเปล่า
เดินหาจนทั่วเลยนะไม่เจอก็เลยมั่นใจแล้วล่ะ

เลยต้องไปขอยืมรถโยกคนพิการของส่วนรวมในหมู่บ้านเนี่ยนะ
เอามาใช้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ลอตเตอรี่มันยังมีอยู่
ถ้าเกิดไม่มีรถสามีก็ออกไปขายลอตเตอรี่ไม่ได้
ดังนั้นต้องเคลียร์ลอตเตอรี่ล็อตเก่าให้หมดก่อนนะคะ

อยากฝากถึงคนเอาไปก็สงสารคนพิการเนอ
แกเดินไม่ได้ก็แกทำมาหากินรถทำมาหากิน
สงสารแกเหอะอย่างเงี้ย ถ้าเอาไปก็เอามาคืน

รถของร้านสกุลรัฐใช่ร้านสกุลรัฐเขาให้ค่ะ

คือทางพี่สุประโชคเขาไปขอยืมคนอื่นมาใช้ชั่วคราวก่อนนะ
แต่ลักษณะคันที่หายไปเนี่ยก็คล้ายคันนี้นั่นแหละค่ะ
เพราะว่ามันเป็นรถดัดแปลงที่ใช้สำหรับคนพิการ

ซึ่งตัวพี่สุประโชคเขาบอกว่าคันที่มันหายไปนะ
เรียกว่าเป็นรถคู่กายคู่ใจผมเลยใช้มาจะสิบปีแล้ว
แต่ผมแปลกใจเอารถผมไปทำไม
เพราะว่ารถนี้มันเฉพาะคนพิการเลย
อยากให้คนที่เอาไปเนี่ยช่วยเอามาคืนหน่อย
เพราะว่ามันสำคัญกับการทำมาหากิน
หรือไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เอาไป
เขาจะเอาไปให้ญาติที่พิการอยู่หรือเปล่า
พี่สุภโชคนะเขาใจกว้างมากเลยนะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดจะเอาไปให้ญาติที่พิการเหมือนกันเนี่ย
แค่มาบอกผมดีดีเดี๋ยวผมอะจะช่วยบอกให้คนอื่น
ช่วยบริจาคให้แต่อย่ามาขโมยผมไปแบบนี้
อือฮึ ฝากถึงขโมยครับว่าให้เอามาคืนเถอะ
นี่แหละค่ะก็พูดสั้นได้ยินสั้น
แต่ว่าพี่สุประโชคเขาบอกว่าอยากได้รถคืนนะคะ